เอาล่ะได้เวลาของช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทยแล้ว
วันนี้อาจารย์สุภาพคลี่ขจายก็จะจับตามองไปที่คุณปรีนา
จับตามองเรื่องอะไรฮะช่วงนี้คุณปรินามีเต้นแบ็คพิ้งละหนึ่ง
ใช่มีเรื่องไลน์ไลน์ว่าแบบเอ๊ะเป็นส่งภาพโป๊มา
ส่งคลิปโป๊ไปหรือเปล่ายังไงนะฮะ
แต่ว่าจริงแล้วอาจารย์เขาจะมาตามต่อเรื่องของการลุกที่ดิน
คดีที่ดินที่คุณปรินาจะต้องได้รับการพิจารณา
จะเป็นความคืบหน้าอย่างไรบ้างนะครับ
จะได้มีการพูดคุยกับคุณวีระสมความคิด
เลขาธิการเครือข่ายประชาชนต้านคอรับชัน
ดังนั้นติดตามได้จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

เรื่องโควิด หนึ่งเก้า ตั้งแต่มีเรื่องนี้เข้ามา
ผมก็ใช้เวลาในช่วงขีดเส้นใต้
จับประเด็นอยู่กับเรื่องโควิดหนึ่งเก้ามาตลอด
โดยเฉพาะเรื่องที่เป็นปากเป็นเสียง
ให้คนที่ได้รับความเดือดร้อน ในหมวดต่าง
ไม่ว่าจะเป็นการไปลงทะเบียน
ไม่ว่าจะเป็นส่วนของภาคการเกษตร
ไม่ว่าจะเป็นส่วนของคนที่ประกันสังคม

ทุกอย่างเริ่มจะเข้ารูปเข้ารอยแล้ว
คนที่ไปลงทะเบียนสิบหกล้านคน

แต่ว่าอาทิตย์หน้าก็น่าจะเริ่มโอนได้
ภาคประกันสังคมยังติดอยู่ที่ว่า
มี ผู้ประกันตนอยู่ สองสาม แสนราย
ที่ต้องรอนายจ้างมาเซ็นรับรองก่อน

ก็แปลว่าในส่วนของการเยียวยา
ที่เป็นปากเป็นเสียงมาช่วงระยะเวลา
เดือนสองเดือนนี้เข้ารูปเข้ารอยแล้ว
ทีนี้ ประเด็นของคุณปารีนาเนี่ย
ที่จริงในช่วงที่ว่างเว้นไปเนี่ย
ทั้งไลน์เข้ามาที่ไทยรัฐเยอะว่า
ไม่อยากให้ทิ้งเรื่องของคุณปารีนา
เพราะว่าคนเขาอยากรู้ว่า
ตอนนี้ความคืบหน้าไปถึงไหน

มีคนคนเดียวเท่านั้นแหละครับที่ผมคิดว่า
เขาได้ก่อติดเขาได้ติดตามเขาไม่ทิ้งเรื่อง
แล้วเขามาคุยกับผมหลายหนแล้ว
วันนี้ผมก็จะย้อนกลับไปถามเขาอีกทีนึงว่า
เรื่องของปารีณาไกรคุปไปถึงไหน

ครับตกลงเอาง่ายก่อน
อยู่ในขั้นตอนไหนคดีปารีณาตอนนี้
เอาเอาอย่างนี้นะล่าสุดเนี่ยนะครับ

ก่อนจะเข้ารายการผมก็เพิ่งโทรเช็ค

เมื่อวันอังคารที่แล้วนะ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้ววันอังคารที่ยี่สิบแปดเนี่ย
ผมก็โทรทีนึงแล้วนะเจ้าของสำนวนนะครับ
ผู้กองปรุณเนี่ยเจ้าของสำนวนก็บอกว่า
เขาเนี่ยสรุปสำนวนแล้วในความเห็นของเขานะ
เจ้าของสำนวนเขามีความเห็นสั่งฟ้องนะ
แล้วเขาก็ส่งเรื่องเข้าคณะกรรมการนะ
เพราะคดีนี้เขาให้ตั้งเป็นคณะกรรมการ
แล้วตอนนี้คณะกรรมการกำลังพิจารณา

เมื่อสักครู่เนี่ยผมก็โทรถามอีก
ว่าตกลงแล้วเนี่ยสัปดาห์นี้
จะสั่งฟ้องได้หรือยัง
เขาก็บอกว่ายังยังไม่มีคำสั่งนะ
แต่เขาเข้าใจว่าเขาเชื่อว่าน่าจะเป็นสัปดาห์หน้า
น่าจะสั่งฟ้องได้นะครับ

อันนี้ในชั้นตำรวจนะในชั้นตำรวจ

ทำไมต้องตั้งเป็นคณะกรรมการขึ้นมา
นี่ไงฮะผมก็ถึงบอกไงครับว่าแหมคดีนี้นะ
ที่จริงเนี่ยถ้าเป็นชาวบ้านทั่วไปเนี่ยนะครับต้องตั้งเป็นคณะกรรมการเลยนะครับ
คดีของคุณแม่คุณธนทรก็ไม่ต้องตั้งเป็นคณะกรรมการ
อะไรก็ตรวจปุ๊บ ตรวจปั๊บได้เลยนะคดีของคนอื่นเขาก็ตรวจได้เลย
ป่านี้ติดคุกไปแล้วนะจริงเนี่ยถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยนะครับ
คดีเข้าสู่สั่งฟ้องแล้วก็ดูอย่างกรณีของอะไรอะฮะ
ดีเจอะไรอะดีเจภูมิ
อ่า ดีเจภูมิ ดีเจภูมิตั้งสง่าอืมอืม
ไม่กี่วันมานี้เองเห็นไหมฮะที่ไปกับพวกนะฮะไปตกปลานะครับ
ในแล้วเจอปลาปลาตัวใหญ่ แล้วโชว์
ไปตกปลาที่อุทยานอะไรหมู่เกาะชุมพรนะครับ
ถูกจับเลยครับนะแล้วก็เข้าสู่ศาลภายในไม่กี่วันเลยครับ
นะเพราะคดีพวกนี้มันไม่ยากนะบุกลุกเข้าไปไปทำผิดเขาก็

ปรากฏว่าสารตัดสินเนี่ยนะครับลงโทษเต็มที่เลย นะฮะ
ปีเลยครับปรับสี่หมื่นบาทนะแต่
แต่นี้เขาสารภาพสารก็ลดหนึ่งลดให้เหลือสองปีนะครับ
คุณวีระคุณวีระมีเซนต์อะไรบ้างไหมที่คิดว่า
มันน่าจะมีการแทรกแซงมาจากภายนอกมาถึงคณะกรรมการ
ก็ผมบอกตั้งแต่ต้นแล้วไงครับจำได้ไหมครับ
ว่าผมเนี่ยไปดำเนินคดีนะครับกับคุณปรินาเนี่ย
ตั้งแต่ยี่สิบ ยี่สิบสี่พฤศจิกานะครับหกสองนะครับ
หลังจากนั้นไม่กี่วันเนี่ยนะครับ นะนายกประยุทธ์นะก็แต่งตั้งให้คุณศรีวราพลตำรวจเอกศรีวราเนี่ยมาเป็นที่ปรึกษานายก
แล้วก็ในวันเดียวกันนะนายกประยุทธ์เนี่ยแกเป็นประธานกตลด้วยนะ
ไม่รู้แกสั่งคุณจักรทิพย์หรือเปล่าเพราะคุณจักรทิพย์ในวันเดียวกันเลย
คุณจักรทิพย์ก็แต่งตั้งให้คุณศรีวราเป็น ที่ปรึกษา นะครับผบตร.
เขาก็ออกมาแนวนี้นะครับว่าคดีปรินาเนี่ยนายกออกหน้าเอง
วบกันไปเลยหรือว่าแยกแยกสำนวนฮะ
รวมกันไปหมดเลยครับตอนนี้ รวมกันไปหมดเลย
ทศครับและคราวนี้ ที่เขาตั้งเป็นคณะกรรมการทางบกปทศก็อ้างว่านะ มันมีมีทั้งผมร้องเรียนมีทั้งคนอื่นร้องเรียนเขาอ้างอย่างนี้นะ
ร้องเรียนทั้งกรุงเทพด้วยนะที่ปทศร้องเรียนที่จอมบึงด้วยคือคือกรณีผม

มันจะเป็นผลดีหรือผลเสียเพราะว่าผมมองแล้วมันทำให้ช้านะเพราะว่าจะทำอะไรมืออืดอาดไปหมดเลยจะทำอะไรจะเคลื่อนอะไรเห็นไหมฮะ
สำนวนเสร็จแล้วก็ยังสั่งฟ้องไม่ได้เพราะว่าต้องเอามาเข้าคณะกรรมการอีก
ดูสิแล้วเกิดคณะกรรมการเนี่ยดึงเรื่องอีกแล้วครับพี่สุภาพ
ดูดิเจ้าของสำนวนเขาสรุปสำนวนสั่งฟ้องแล้วเนี่ยแต่

ถ้าสมมุติอันนี้เราอาจจะมองในแง่ร้ายไปก่อนนะ
ถ้าสมมุติคณะกรรมการ ลงความเห็นว่า ไม่ควรสั่งฟ้องเพราะหลักฐานไม่เพียงพอเนี่ย

เป็นเรื่องเลยนะนี่เป็นเรื่องเลยนะ
ต้องมีการตรวจสอบกันขนาดใหญ่เลยครับนี่เป็นเรื่องเลยนะ
เพราะว่าหลักฐานมันชัดเจนขนาดนี้แล้วเนี่ยนะครับ
ผมไม่รู้จะพูดไงเพราะอะไรเพราะว่าป่าไม้นี่เข้าไปรังวัดเห็นไหมฮะ
ก็เป็นเรื่องเลยครับ หลักฐานไม่พอฟ้อง
ไม่มีทางที่จะอ้างได้เลย

ประเทศนี้จะอยู่ยังไงล่ะครับพี่สุภาพ

ถ้าตำรวจสั่งไม่ฟ้องนะ

ทีนี้สมมุติออกมาเป็นอย่างนั้นจริง

จะหยิบมาฟ้องเองได้ไหม

อายการยังยุ่งอะไรไม่ได้ครับ

บุคคลอื่นฟ้องเองได้ไหม

เขาเป็นผู้เสียหายครับ ฉะนั้น ฉะนั้นป่าไม้

ยังขาสั่นอยู่เนี่ย ฉะนั้นวันนี้
วันนี้หนึ่งถ้าสมมุติว่า
ชั้นตำรวจคณะกรรมการ

ขึ้นมาตามแต่ คุณวีระมองว่าเป็นเรื่อง

ยอมแล้วครับนะ เพราะในเมื่อเจ้าของสำนวนยืนยันกับผมว่า
ตัวเขาเนี่ยสั่งฟ้องครับ เท่าที่ได้สอบถามตำรวจที่เป็นเจ้าของสำนวน
เขาบอกคุณวีระว่า จะตัดสินใจส่งฟ้องหรือส่งไม่ฟ้องได้เมื่อไหร่
เขาบอก น่าจะเป็นอาทิตย์หน้าเขาว่าอย่างนั้นนะ
ก็จี้เขาบอกว่าแล้วตกลงนี่มันนานแล้วนะเข้าคณะกรรมการนานแล้วทำไมคณะกรรมการช้า
เขาก็บอกว่าก็ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นอาทิตย์หน้าเขาว่าอย่างนั้นนะ
เอารอรออาทิตย์หน้าทีนี้ของของคนเป็นพ่อล่ะของทวีไกรคุปไปถึงไหน
ของทวีไกรคุบก็ยังไม่ไปถึงไหนเลยครับเพราะมันยังติดอยู่ที่บ้านนะฮะ
ทางป่าไม้เนี่ยนะครับ กับปทศเนี่ยเขาอ้างว่าเขาจะต้องให้ผมเนี่ย
พาไปชี้ที่อีกครั้งหนึ่งเนี่ยผมพาไปชี้มาทีแล้วนะ
อันนี้ยังจะให้ผมพาไปชี้อีกดูสิครับก็ไม่รู้เล่นอะไรกันอยู่
แล้วก็อ้างว่าสปกรไม่ยอมให้ความร่วมมือนะครับ
ซึ่งผมก็บอกแล้วดำเนินคดีกับพนักงานสอบสวนไว้แล้วว่า
ถ้าเจ้าหน้าที่รัฐคนใดเนี่ยนะครับ มีการที่เข้าไปเป็นการ
อำนาจหน้าที่โดยมิชอบหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ให้ดำเนินคดีเลย
ก็ดำเนินคดีกับมันนะผมกล่าวหาไว้แล้วว่ากล่าวโทษไว้แล้ว
ก็จัดการสิครับไปปล่อยยึกยักษ์ทำไมล่ะครับ
สู้ต่อไปคุณวิระแต่ว่าการจะทำอะไรตรงไปตรงมา
กับคนที่มีบารมีมีอิทธิพลทำไมมันยุ่งยากนักหนาประเทศนี้
เอาละขอบขอบคุณนะคุณวิระครับ

ขอบคุณครับนี่คือเรื่องที่ผมคิดว่าคนก็สนใจอยู่เยอะเพียงแต่ว่า
เดือนที่ผ่านมามัวแต่ไปยุ่งกับเรื่องโควิด
วันนี้ก็กลับมาอีกทีสรุปว่าหนึ่ง ชั้นตำรวจ ตั้งคณะกรรมการขึ้นมา
แล้วยังไม่รู้ว่าจะตัดสินกันยังไง
ถ้าตัดสินว่าไม่ฟ้องเพราะหลักฐานไม่พอฟ้อง
วีระสมความคิดว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องแล้วประชาชนจะไม่ยอม
ฉะนั้นเรื่องนี้เราต้องตามกันต่อนะครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ขอบคุณนะครับนี่เห็นคุณวีระก็กาดไม่ตกเหมือนกัน
ตามเรื่องนี้ต่อขอบคุณนะครับอาจารย์สุภาพในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ